เรื่องแรกแล้วก็แซ่บเลยนะคะเริ่มด้วยความรักดีไหมคะ

สำหรับเรื่องราวครอบครัวของครูชนละทีทานทองศิลปินแห่งชาตินะคะ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยออกมาบอกว่าเตรียมที่จะฟ้องหย่าคุณภรรยา
เนื่องจากว่าทนพิษรักแรงหึงไม่ไหวแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วย
ยังประกาศว่าหย่าปุ๊บจะแต่งงานใหม่กับแฟนสาวรุ่นหลานที่อายุห่างกันห้าสิบสี่ปีทันที
มาล่าสุดวันนี้คุณครูชนละทีเดินทางมาพร้อมกับคุณเกดสาวคนสนิท
เปิดใจให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
เนื่องจากว่าทุกอย่างยังเป็นคดีความกันอยู่
ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นไม่ใช่เชิงชู้สาวเป็นแค่คนดูแล
และอาจจะเป็นความเข้าใจผิดของคนอื่นที่คิดว่าจะแต่งงานใหม่
ยืนยันว่าไม่โดนถอดจากศิลปินแห่งชาติและจะมีการฟ้องหย่าภรรยาแน่นอน
โดยจะตัดสินที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี สิบ มิถุนายนนี้นะคะ

รูปถ่ายไว้เต็มไปหมดอะ ที่
บอกว่าครูโดนแบบจนกระทั่งเลือดอาบศีรษะนี่จริงไหมคะ คือโดนขนาดนั้นเลยเหรอคะ โดนตีจนแบบเลือดออก
เรื่องทำตัวทำตัว พูดกันแบบขำๆเฮ้ย คนนี้เหรอหรือไงใช่ไหมเฮ้ยจะ

กินเด็กหรืออะไรประมาณนั้นพูดนั้นนะอะไรก็ผมพูดเล่นกันไปขำๆไม่มีอะไรไม่มีแผนอะไรไม่มีแผนการอะไรเลยไม่มีเลยไม่มี แปลว่าครูก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ของครูกับคุณเกดคือไม่ได้อยู่ในสถานะที่เป็นคนพิเศษ ใช่ เขาก็มาดูแลเรื่อง

บอกไอ้แก่เอ้ยไปบวชให้เขาวัดมันควรจะใช้การสรรพนามจากนี้
กับผมเหรอว่าคุณคุณใครอะแล้วผมเป็นใคร มีคนร้องเรียนนะว่าจะเอาโอท็อป

นะฮะแต่ว่าหน้าหงายกลับมาเขาบอกก็ไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยว
อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจากทางด้านของครูชนละทีนะคะ

ทั้งคู่ก็รีบเดินทางไปจังหวัดชนบุรี
เนื่องจากว่าได้รับการแจ้งข่าวการมรณภาพของพระ
ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายของครูชนละทีต่อทันทีเลยนะคะ
ขณะที่เมื่อเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ครูปุ้มนางสาธิวิมลทองม้าวัยห้าสิบเอ็ดปี
ภรรยาของครูชนละทีก็ได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวโต้กลับสามี
บอกว่าไม่เคยทำร้ายร่างกาย
แถมยังมีหลักฐานว่าเธอต่างหากที่ถูกทำร้ายจนเลือดกลบปาก
เพราะทะเลาะกันเรื่องมือที่สามนี่แหละค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
มันจบลงด้วยดีนะ อ๋อนะคะ